เพราะฉะนั้นข่าวแรกเดี๋ยวจะพาเข้าปงเข้าป่า
เมื่อเราเหนื่อยล้า จงเดินเข้าป่า
เพราะฉะนั้นพาไปที่นี่นะครับ
ไปที่จังหวัดตรังไปดูต้นไม้ที่มันใหญ่โตมโหลา
หลายคนโอบเลยทีเดียวครับ
นี่เมื่อเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้า
พอแล้วยังไม่เหนื่อย
บุกป่าฟาดงกันไปที่เขตอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมจังหวัดตรังนะครับ
เดินเข้าไปในป่าสักประมาณห้าร้อยเมตรเนี่ย
บรรยากาศสองข้างทางก็เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์
ที่มีทาน้ำไหลเป็นระยะระยะ แล้วก็จะเจอนี่ ค่ะ
ผู้คน เจอคนก่อน

เขาร้องสามัคคีชุมนุมเหรอ ไม่ใช่แต่เขามาลุมล้อมต้นไม้ยักษ์คุณผู้ชมครับ
ความสูงเนี่ยห้าสิบเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางรอบลำต้น สองจุดสี่แปด เมตร
บเนี่ยนะครับหรือว่ายืนรอบเนี่ยสักสี่สิบคนได้
เฮ้ยคุณใหญ่มาก เขาว่ากันว่าอายุเนี่ยนะครับเป็นร้อยปีเลยนะครับสำหรับต้นไม้ต้นนี้ครับ
พอเรื่องนี้ไปถึงหูท่านผู้ว่าก็เดินทางไปดูเลยครับนายสิริพัฒน์พัฒกุลนะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็บอกว่าต้นสมพงศ์หรือว่าต้นมันช้างที่สำรวจพบในครั้งนี้
โอ้โหเชื่อว่าน่าจะเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคาดว่ามีอายุถึงหนึ่งร้อยปี
ก็ต้องให้ทางกรมอุทยานนะครับมาสำรวจเพื่อความชัดเจนอีกครั้ง
นอกจากนี้ก็เตรียมที่จะผลักดันนะครับเป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ต่อไป
เพื่อให้นักท่องเที่ยวนั้นสามารถเดินทางไปได้สะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะครับ
ใครที่สนใจอยากศึกษาไปดูต้นสมพงยักษ์ก็โทรไปประสานงานกับเจ้าหน้าที่อุทยานก่อนนะครับ
เขาจะได้พาไปถูกจะได้ไม่หลงป่าเดินเข้าไปเดี๋ยวหลงป่ายุ่งเลยนะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ก็ขึ้นให้แล้วโทรไปสอบถามข้อมูลกันได้
ใครที่จะคิดว่าไปเที่ยวที่จังหวัดตรัง
ไปดูต้นไม้ใหญ่แบบนี้เห็นไหมกว่ามันจะเติบโตใหญ่ขนาดนี้

บางทีเราเห็นข่าวคนตัดต้นไม้ก็ไม่ไม่คิดถึงกว่ามันจะโตมาได้ขนาดนี้เลยเนาะ